จากเสร็จสิ้นภารกิจในการค้นหาทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม คน

ภารกิจตอนนี้ฟื้นฟูเยียวยาสภาพร่างกาย
แล้วก็พยายามจะนำออกมาจากถ้ำหลวงให้ได้ ครับ
เหนือจากหน่วยงานทุกภาคส่วนอาสาสมัครต่าง
ที่เขาช่วยกันร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ลุ้น

ทางครอบครัวของทั้งสิบสามชีวิตลุ้นยิ่งกว่า
มาตั้งแต่วันแรกที่ติดอยู่ในถ้ำ
ก็คือนั่งเฝ้ากันหน้าปากถ้ำ
คือจนตอนนี้ทางทีมแพทย์ทีมพยาบาลบอกว่า
นอกจากจะฟื้นฟูสภาพร่างกายของทั้งสิบสามคนในถ้ำ
สภาพร่างกายของพ่อแม่ผู้ปกครองครอบครัวของทั้ง สิบสาม ชีวิต

วันนี้ก็ยังลุ้นไม่ได้ไปทำงาน
รายได้มีเพียงพอหรือเปล่าเนี่ยค่ะ

กับครอบครัวของทั้งสิบสามชีวิตทีมหมูป่าที่ยังอยู่ในถ้ำหลวงอะนะคะ ครับ
หนึ่งในญาติของผู้ที่ติดอยู่ก็คือน้องไตตันเด็กชายวิบูลรุ่งเรืองอายุสิบเอ็ดปีที่เด็กที่สุดนะคะ
เขาก็อนุญาตให้ทีมข่าวของเราได้พูดคุยเป็นป้าแท้ของน้องไตตันนะคะ
คุณป้าบอกว่าไปเฝ้ารอดูการค้นหาน้องไตตันตั้งแต่ยี่สิบเก้ามิถุนายน รอลุ้นมาทุกวัน
พอรู้ว่าเจอแล้วเนี่ยดีใจมากนะคะ แม่ของน้องไตตันเองก็รู้สึกดีใจไม่ต่างกัน
ตอนนี้ครอบครัวมีกำลังใจมากขึ้นเริ่มกินข้าวได้บ้างละเริ่มนอนหลับพักผ่อนได้บ้างละ
แต่วันนี้ก็ยังรอรออย่างมีความหวังว่าทุกคนจะออกมาอย่างปลอดภัยนะคะ
ทีนี้ไปดูความรู้สึกของอีกหนึ่งครอบครัวนะคะ คุณแม่เขียนนะฮะ
คุณแม่เขียนคำหลวงเป็นแม่ของน้องพรชัยคำหลวงอายุสิบหกปีนะครับ
ก็เป็น หนึ่งในทีมหมูป่าที่ติดอยู่ในถ้ำนะครับ
บอกกับเราว่าการที่เจอลูกชายแล้วก็รู้ว่ายังปลอดภัยเนี่ย
ก็เหมือนกับลูกได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยนะ อืม
เที่ยวถ้ำเที่ยวที่น้ำที่มีน้ำแม่ไม่ให้ห้าม ต้องไปเล่นบอลเล่น ออกกีฬาอย่างนี้แม่ไม่ห้ามรู้ว่าเขามาเล่นเขา
ถามด้วยว่าไปแข่งบอลที่ไหนบ้านเนี่ยเขามาแข่งบ้านจ้อง เหมือนเขาได้เกิดชาติใหม่ละ
ผู้ปกครองคนทั้งประเทศแล้วเนี่ยไปคุยกับครูประจำชั้นกันหน่อย

เราไปคุยกับอดีตครูประจำชั้นของน้องไตตันนะคะ
คุณครูจันจิราสุวรรณนุษย์นะคะ
ตอนที่น้องไตตันอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลแม่สายจังหวัดเชียงรายอะค่ะ

ก็บอกกับทีมข่าวของเราว่าผูกพันกับน้องไตตัน

บอกว่าน้องไตตันเนี่ยรักเรียนชอบเล่นกีฬามาก
โดยเฉพาะฟุตบอลชอบมากชอบตั้งแต่เด็กอะค่ะ

พอรู้ข่าวว่าน้องไตตันติดอยู่ในถ้ำ

ว่าน้องไตตันปลอดภัยแล้วก็จะออกมาได้อย่างปลอดภัย
พอรู้ข่าวว่าเจอแล้วเนี่ยโอ้โหก็มาเลยนะคะ
มาให้กำลังใจครอบครัวของน้องไตตันด้วย

อย่างเช่นฟุตบอลเนี่ยเขาชอบมากที่สุดเลย
เป็นชีวิตจิตใจของเขาตั้งแต่อยู่อนุบาลแล้ว
ถึงเวลาเล่นเขาก็เล่นฝึกซ้อม
จนตัวเองเนี่ยเหนื่อยแล้วก็ยังไม่ยอมหยุด
ก็คือความรักในกีฬาฟุตบอลค่ะ
น้องไตตันเนี่ยเป็นเด็กที่ดีมากเลยนะคะ
เป็นเด็กที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ
มีจิตสาธารณะและในฐานะที่ความผูกพันของครูนะคะ
ก็คือลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยเมื่อมาอยู่ในโรงเรียน
อยู่ในอ้อมแขนของเรียนถือว่าเป็นลูกของครูทุกคนเลย
เพราะฉะนั้นความผูกพันความรักที่มีให้กันก็มีให้กันตลอด
แม้ว่าไม่ใช่ลูกก็ถือว่าเป็นลูก
ครูรู้สึกตกใจนะคะตกใจมากเลยจนน้ำตาไหลเลย
เพราะว่าไตตันเนี่ยเวลาเขาขับจักรยานนะ
เวลาเขาฝึกซ้อมเสร็จแล้วเขาจะขับจักรยานผ่านหน้าบ้านครู
เขาเห็นครูเขาจะเรียกครูว่าคุณครูครับสวัสดีครับ

เด็กคนนี้นะมีนิสัยดีมากเลย

เขาก็ยังเรียกคุยกับพ่อแม่เขาแล้วก็โอเค
ตอนช่วงนี้ก็คือเขามีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้นมาเยอะมากที่สุดเลย
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเนี่ยท่านทุ่มเททั้งกำลังใจกำลังกาย
อยู่ที่ถ้ำหลวงตลอดเวลาเลยค่ะ
ประทับใจหน่วยงานทุกหน่วยงานนะคะที่ทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังใจ
เพื่อที่จะช่วยเด็กที่ติดอยู่ในถ้ำ
แล้วในส่วนตัวของครูนะคะที่ลูกศิษย์ไปติดอยู่นั่น
ครูก็ขอฝากกำลังใจให้ลูกศิษย์ หรือแม้ว่าเด็กที่ไม่ใช่ลูกศิษย
ก็คือถือว่าในฐานะที่เป็นครูก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์หมด
ขอส่งแรงใจส่งกำลังใจให้น้องทุกคนที่ติดอยู่ถ้ำเนี่ย
ให้เขามีพลังมีความเข้มแข็งที่จะต่อสู้ต่อไปค่ะ
คุณครูจันจิราบอกว่าตอนนี้ทางโรงเรียนเสนอ
ขอคุณครูที่มีจิตอาสาค่ะพอสอนหนังสือเสร็จ
ให้ไปคุยกับญาติของน้องที่ติดอยู่ในถ้ำ
เนี่ยดีนะคะไปคุยเหมือนไปให้กำลังใจ
ไปพูดคุยให้กำลังใจให้สภาพจิตใจของครอบครัวของน้องเนี่ย
ดีขึ้นจนกว่าทั้งสิบสามคนจะออกมาจากถ้ำได้

ได้ผ่อนคลายความกังวลด้วย ใช่ค่ะ
ก็ต้องฝากคุณครูทุกโรงเรียนด้วยแหละของน้องนะฮะ
เพราะว่าออกมานี่คงต้องไล่ทำการบ้านเรียนตามเพื่อนกันอีกเยอะ
ห่วงเรื่องการบ้านน้องมาก อันนี้เรื่องใหญ่คุณเขียนมาสอน
จะให้ครูดำน้ำเข้าไปสอนอยู่ข้างใน

ออกมานี่คงต้องไล่กันหน่อยนะ